ทำบุญกันต่อ ทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้กับพญางู ไปไป ไป

เขาบอกว่าที่สารเจ้าที่จังหวัดจันทบุรี
มีพญางูสิงสถิตอยู่ค่ะ
สารเจ้าพ่อเนินเกต
ตั้งอยู่พื้นที่หมู่ที่สิบตำบลเกรียนหัก
อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ที่สารเจ้านอกจากจะมีหุ่นนางรำแล้วนี่

รูปปั้นงูทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เรียงรายกันอยู่แบบนี้ค่ะ
และด้านข้างนะยังมีสารตายายเก่าอยู่หลังนึงด้วย
คุณสุธินเตโชอายุหกสิบเจ็ดปีชาวบ้านในพื้นที่
บอกว่าตรงนี้เป็นเนินป่าย่ามีทุ่งนานล้อมอีกทีนะ
เวลาถึงฤดูธรรมนาชาวบ้านจะมาพักอาศัย
เพื่อทานอาหารกลางวัน
ต่อมามีการพัฒนาให้กลายเป็นหมู่บ้าน
ยกเว้นพื้นที่เนินตรงนี้ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเนินตรงนี้มีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นด้วย

ครั้งหนึ่งมีกลุ่มนักศึกษาเข้ามาทัศนศึกษา
มาเจอฝูงงูยักษ์ใช้คำว่าฝูง
มีมาเยอะเลย และบางคนมาค้นหาสมบัติแถวนั้นเห็นเป็นศาลไง โอ้โห
ลองไปค้นหาสมบัติดูเจองูไม่เจอสมบัติค่ะ อย่างนั้น
แล้วเมื่อไม่นานมานี้มีคนมาสร้างบ้านแถวนี้
เอารถแบ็คโฮลเขาต้องมีการปรับพื้นที่ก่อนสร้างบ้าน
ครับ ฝันว่า ฝัน กลับบ้านไปฝันว่าเจอพญางู
มาเข้าฝันว่างั้นก็เลยจะต้องมาทำพิธีขอขมา
ก็เลยสร้างบ้านได้สำเร็จราบรื่น
หลังจากนั้นก็ต้องมีพิธีทำบุญแบบนี้แหละค่ะ
ทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วต้องจุดประทัดด้วยนะ
แต่เขาบอกว่าเลขตัวหนึ่งมันหายไป
ไฟไหม้หายไปมองไม่ชัด
ไอ้ที่หายไปนี่แหละมันน่าสนใจว่ามันคืออะไรถูกไหม

นี่นี่หายไปเห็นไหม หายไปส่วนหนึ่งอะค่ะ โอ้โห

เขาบอกว่าพญางูให้เท่านี้

จะไปลองฝันดูลองหลับดู

ไม่ยอมปล่อยหรือไม่ยอมบอกเลย

อั้นหรือเปล่า ไม่อืม

กือบแล้ว